ครับ มาฟังผลการให้คะแนนมวยคู่ที่สองครับ กรรมการธงชัยกิจดำรงวินิตกุลกรรมการธนดลอยู่เบิกและพันตำรวจตรีสัญญารัตนภัยวงศ์ให้ฝ่ายแดงเพชรใหม่ครับห้าสิบเลยครับ แล้วก็เพชรชัยยา สี่สิบ เจ็ดครับ ท็อปท็อปเลยครับ ครับโอ้โหเต็ม เปี่ยมเลยนะ ครับผม วันนี้เจ้าบ้าน ใจดีนะต้อนรับแขกบ้านแขกเมืองด้วยการให้ชัยชนะเข้าไปแ ล้วก็หยุด สถิติ เจ็ดไฟต์ เป็นการพ่ายแพ้ ไฟ แรกครับ ใช่
ส่วนคู่ต่อไปของการถ่ายทอดสดนะครับมุมแดงที่สูงยาวเหลือเกินครับวงในเข่านี่แทงแหลมแทงเจ็บนะครับวันนี้ได้ทั้งรูปร่างแล้วก็ได้น้ำหนักสองปอนด์
ขณะที่น้ำเงินเขาบอกว่าเพลงแข้งเนี่ยเพราะพริ้งเหลือเกิน
เดี๋ยวดูครับเข่าแลกแข้งใครอยู่ใครไปติดตามวิทยา ฝ่ายแดงม้าศึกแดนอีสาน ควบเข้าเตะดักถีบหน้าเขาคือม้าศึกเล็กอบต.กัมพี บุกอัดกับฝ่ายน้ำเงิน
ร้ายเมืองยะโม โยนแข้งมีหัก กระแทกหมัดมีน็อก เขาคือเพชรเมืองย่า สุดสาครมวยไทยยิม
ครับ มวยคู่ที่สามของเราในวันนี้นะครับรองคู่เอกของรายการเรา
ฝ่ายแดงม้าศึกเล็กอบตกัมพีชื่อถาประพงศ์ปามาถาอายุ สิบหก ปี เป็นชาวจังหวัดมหาสารคาม
ชกมาแล้วห้าสิบสี่ครั้งชนะสามสิบเจ็ดแพ้สิบเจ็ดครั้ง
ฟอร์มข้างหลังแพ้คะแนนดอกไม้เงินปอพงสว่างที่เวทีมวยไทยรัฐครับ
ส่วนฝ่ายน้ำเงินเพชรเมืองย่าสุดสาครมวยไทยยิม
ชื่อสุธิวัฒน์ฟั่นจูกุลอายุ ยี่สิบ ปี เป็นชาวจังหวัดนครราชสีมา
ชกมาแล้ว หกสิบห้า ครั้งชนะ สี่สิบเก้า แพ้ สิบสาม เสมอ สาม ครั้ง
ฟอร์มข้างหลังแพ้คะแนนขวัญโดมต่อมินบุรีที่เวทีมวยไทยรัฐครับ อืม
มุมแดงนี่ซ้อมอยู่โรงเรียนกีฬาโคราชนะครับ
ไม่ทราบว่าอาจารย์จูพยุงศักดิ์รักษัตริย์ดูถ่ายทอดสดอยู่หรือเปล่าครับ
มีคนสอนชัยวนารีเลยครับ
หัวหน้าแคมป์อบตกัมภีร์ครับมาถอดมงคลให้นะครับ
ขณะที่น้ำเงินมีสุดสาครสอกลิ่นมีครับ

นี่ว่ากันว่ากำลังจะไปโกอินเตอร์อีกไฟล์หนึ่งที่เมืองจีนครับ

ขึ้นมาถอดให้มงคลให้กับ

ผู้ทำหน้าที่บนเวทีครับอาจารย์ชุมพลอินตยศครับ
คู่นี้น้ำหนัก หนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ดต่อหนึ่งร้อยสิบเก้า นะครับ
น้ำเงินเมื่อเช้ามาพอดีมุมแดงมาลดไปจุดแปดครับ
โอ้โหไม่รู้เพชรเมืองย่ามีดีอะไรครับ
ต่อทั้งรูปร่างต่อทั้งน้ำหนักครับ

หนึ่ง ท่านผู้ชมครับรองคู่เอกศึกยอดมวยไทยรัฐนะครับ
ม้าศึกเล็กอบตกัมพีแดง หนึ่งร้อยยี่สิบ น้ำเงินเพชรเมืองย่าสุสาครมวยไทยยิม หนึ่งร้อยสิบแปด
แม่คุณเอกบอกน้ำเงินนี่แข้งหวานเจี๊ยบเลยตัวเล็กกว่าด้วยโอ้แดงนี่สูงยาวเข่าดีหรือเปล่า

ต่อทั้งน้ำหนัก ต่อทั้งรูปร่าง
ผู้ชี้ขาดบนเวทีนี่เตี้ยกว่ากางเกงสีแดงอีกนะ
ก็ถือเป็นความต่อด้วยความเหมาะสมนะนะ
คือการจัด มวย ไม่ได้ถ้าไม่ต่อมันต่อยกันไม่ได้
คือการจัดมวยของทีมงานของวันทรงชัยเนี่ยนะ
จะมีทีมงานกันวิเคราะห์กันว่ามวยคู่นี้เจอกันเป็นยังไง
หลายคนหลายเสียงบอกว่าโอ้ยเจ้าเพชรเมืองย่ามันได้เปรียบ
ถ้าได้เปรียบใช่ไหมคิดไปคิดมาเอาน้ำหนักต่อให้เขาหน่อย

เพื่อความเหมาะสมกันให้มันก้ำกึ่งกันนะล่ะ
พยายามเจาะยางไปเลยครับเพชรเมืองย่า
มาศึกเล็กนี่ถือว่าเป็นมวยรุ่นน้องนะ

น้ำเงินนี่พยายามจะหันล่างก่อนให้ตัวมันเท่าๆกันก่อนไง นะ อืม
ให้ตัวเท่าๆกันกับผู้ชี้ขาดบนเวทีนะครับชุมพลอินตยศ

ชัยยุทธขำนเรศแล้วก็พันเอกจิรวัตรอินเอี่ยม

แสงมณีอุ้มกระต๋องเชียงใหม่ยิม

เจอกับดาวรุ่งยอดมวยไทยรัฐตรงนี้

แล้วมาดูเปิดหัวด้วยเสือใหญ่

เปรี้ยวปากเป็นผู้ให้คำตอบ

ผมอยากดูคู่นี้มากเลย สุดท้ายมาต่อยกันร้อยสิบเอ็ดปอนด์ครึ่ง

อ่าปืนกลเที่ยวนี้เจอกับ

โอ้โหไอ้หมอนี่สดต่อยนอกศึก

อย่ามองข้ามนะถ้าดูตามชื่อมวยอาจจะสู้ไม่ได้นะ
ใช่ใช่แต่เจ้าหมอนี่ฝีมือมวยร้ายกาจ

ยอดมงคลกับเพชรเมืองชน

ไม่ทำให้กับแฟนมวยผิดหวังนะ
ผมบอกอย่างนี้เลยว่า สี่สิบ ปีกับการเป็นโปรโมเตอร์ของคุณทรงชัย
มาแล้วนี่มีแต่สิ่งดีให้กับวงการมวยตลอด
โอ้โหคู่มวยประกบออกมานี่คู่ไหนเป็นคู่เอกก็ได้พี่ปะแน่น
จริงๆนะมันเอกแล้วทั้งนั้นน่ะ
คู่รองวันนี้ในช่วงปลายยกนะ
ขวาทั้งคู่ชกกันลำบากนิดนึง
กระดูกกระเดี้ยวการผ่านมวยน้ำเงินดีกว่านะ

แดงนี่ก็สดเลยอะ
ศึกเล็ก กำลังห้าวเลยนะแดง
ช้างศึกที่จะชกในวันที่สามสิบ
นั่นก็มาจากศึกยอดมวยไทยรัฐนะครับ
ดังมาจากที่นี่เลยหมดยกที่หนึ่ง
ครับ มวยรองคู่เอกของเราวันนี้ครับผ่านมาแล้วครับ
ยกแรกครับ ทั้งคู่นี่ ครับ
ฝ่ายแดงนี่ก็ขยับเข้าหาครับ
ทางม้าศึกเล็กครับทางด้าน

รอจังหวะดูเชิงครับ
เป็นมวยจังหวะฝีมือกับมวยอาวุธรุนแรงกับม้าม้าศึกเล็กนี่
เดี๋ยวดูครับเดินเข้าไปไปเจอแข้งหรือเปล่า
แต่ถ้าไม่เจอแข้งจับวงในได้ก็เสียบยันเช้าเหมือนกันนะพี่ชัยนะ

เด็กคนนี้รูปร่างดีเหลือเกินนะครับเด็กคนนี้ครับ
นี่ครับดูการนวดตัวของมุมน้ำเงินครับ
แล้วแก้เกมไปด้วยครับที่โปรโมเตอร์จากเกาหลีนะครับ ครับ
วันนี้มาดูมวยถึงศึกยอดมวยไทยรัฐเลยครับ

ไม่ทราบว่าเอากิมจิมาด้วยหรือเปล่าครับเพราะจะขอสักหน่อยหนึ่ง
ช่วงนี้ขอบพระคุณกาวซิเมนจระเข้เขียวด้วยนะครับ

แล้วก็หนึ่งหมื่นบาทแก่ผู้ที่ใช้จราเข้ฟาดหางครับ
ยิ่งจัดยิ่งแรงนะครับศึกยอดมวยไทยรัฐ
จระเข้เขียวผู้บริหารดูอยู่หรือเปล่าครับ
สนับสนุนต่อไปแบบนี้เรื่อยๆนะครับ
รวมไปถึงห้างร้านใดสนใจก็เรียนเชิญนะครับ
ศึกยอดมวยไทยรัฐ อ้าแขนรับครับตามต่อบนเวที
ยกที่สองทรงมวยนี่น่ารักทั้งคู่เลยนะครับ
ตัวเล็กจะกินตัวใหญ่ได้หรือเปล่า
กระดูกกระเดี้ยวนี่อยู่ที่น้ำเงินนะครับ
เพชรเมืองย่าสุสาครมวยไทยยิม
กางเกงสีแดงม้าศึกเล็กอบตกัมภีร์กำลังสดกำลังห้าวเลยครับ
ตัวใหญ่ได้เปรียบน้ำหนักด้วย
สองปอนด์มีผลสำหรับเกงสีน้ำเงินหรือเปล่า
ที่สำคัญบทพิสูจน์ด้วยครับวันนี้น้ำเงินเหนียวไหมแม่
ศักยันต์นี่เต็มหลังเลยครับน้ำเงิน
อาจารย์ดี มากันหลายหลวงพ่อเลยล่ะ

มีอาจจะมีรวมอยู่ในนั้นก็ได้

ต้องต้องเปิดเกมนะครับรุ่นน้องอย่างม้าศึกเล็ก

ถือว่ารูปร่างโครงสร้างมันน่ารักเหลือเกินนะฝ่ายแดงเนี่ย
แป๊บเชื่อไหมร้อยยี่สิบนี่ทำไม่ได้แล้ว
มากโตวันโตคืนเลย
เดี๋ยวก็ร้อยสามสิบ ร้อยยี่สิบหกแล้วเนี่ยพิมพ์นิยมใหญ่
ใช้ความใหญ่เบียดให้เป็นประโยชน์ครับ
มาศึกโอ้โหเจอแข้งซ้ายหน้า

แต่น้ำเงินพลิ้วอะสิมีตีนหน้าด้วยเนี่ย
ผ่านมวยได้เปรียบเพชรเมืองย่า
เจอซ้ายโต้ด้วยขวาแต่ก็โต้ตลอดนะ
โต้ตีนซ้ายของน้ำเงินนี่ไว้เก็บตีนขวาของแดงโดยเฉพาะเลย

ย่า พยายามหาเหลี่ยมไปเรื่อยครับเพชรเมืองย่า อาศัยความ

มี บิดบิดออกไงบิดออกแล้ววางแข้งบิดออกแล้ววางแข้ง อ่างัดหมัด แข้งขวาเอา เจอเจอ สวนเจอสวน นี่ โอ้โห ไม่ไม่เต็มคางนะลูกนี้
ขวาตรงเตะขวามาบวกด้วยขวาเลย
การห้ามการตัดสินการให้คะแนนกรรมการของเวทีมวยราชดำเนินนะครับ
คุณภัยปัญญาลักษณ์ครับนี่ในสนามขอบคุณ
ขยับเดินขจับ

ขยับไปเยื่อนนี่ไม่ได้เลยนะโดนของกลางนี่เสร็จเลย

ย่าวันนี้มาสุขุมเลยนะเนี่ยหันล่างน่ากลัวมากแข้งโอ้โหน่ากลัว
พันล่างนี่มีสะดุ้งเล็กน้อยม้าศึกเล็ก
เจอยางแล้วทำท่ามีปัญหาเหมือนกันนะม้าศึก
มีแกว่งมีแกว่งนั่นน่ะมีสะดุ้งเล็กน้อย
เริ่มเน้นแล้วเริ่มเน้นแล้ว
รุ่นพี่อาศัยเจาะไปเรื่อยครับเจอขาแล้วเป็นปัญหาหรือเปล่าครับมาศึก
ซ้ำ ที่เก่าตลอด แม่แล้ว หันขวาเข้าเออหันขวาเข้าด้วยแผลเก่าสงสัยจะเป็นพระเอกแผลเก่า

ซ้ายโอ้ เตะสวยครับสองแข้งนี้
เตะซ้ายเตะขวามีถีบยันติดเบรกไปนิดนึง
เจอแบบนี้เนี่ยอาการน่าเป็นห่วงครับหมดยก
ครับมวยรองคู่เอกของเรานี่ผ่านมาแล้วครับสองยกนี่ภาพช้ายกที่สอง
โอ้เพชรเมืองย่านี่เตะขวาครับ สับศอก ครับ
โอ้โหนี่ต่อยหมัดเข้าไปต่อยหมัดเข้าไปฮะเพชรเมืองย่า
ทางด้านม้าศึกเล็กมีหวดแข้งขวาคืนนะ ครับ เออโอ ยยังไงดีล่ะพี่แบบเนี้ย โอ้ย้ นี่ตวัดครับตวัดนี่ข้ามหัวมาเลยครับ
บาทาลูกพักเลยครับตวัดเลยหัวขึ้นมาแล้วก็ตบลงไปข้างหน้าครับ ร้ายกาจนะครับม้าศึกเล็ก เพชร เมืองย่านี่อึดอัดหน่อยนะวันนี้น่าเจอโอ้โหใหญ่เหลือเกินนะพี่ชัยนะกำลัง มันแล้วตอนนี้ครับ
แต่ก็เพชรเมืองย่านี่ก็ได้เตะขาครับ ถอนให้ สั้นให้ตัวเท่ากันแล้วครับ อ้าวเดี๋ยวดู อ่าเตะไปเตะมาจะย่อหน้ามาเท่ากันหรือเปล่านะครับ

ต้องดูว่าม้าศึกเล็กอบตกัมภีแดงวันนี้ได้เปรียบ

จะใช้ยุทธวิธีการชกยังไง

ถ้ามีเข่ามาแจมแบบนี้แทงแหลมเข้ามา
นี่อาจจะสร้างความลำบากใจให้กับทาง

เพชรเมืองย่าสุสาครมวยไทยยิม
ชกวงนอกแบบนี้ครับน้ำเงินกระดูกกระเดี้ยวการผ่านมวยดีกว่า

พยายามจะดันแดงนี่แทงแหลมเลย
แต่ละดอกนี่ทะลุหลังทุกลูก

มวยแบบนี้ถ้าไม่จำเป็นนี่ไม่แลกในอยู่แล้วนะครับ

ซ้ายมาเลยครับ ซ้ายได้ขวาดีเลยนะครับเพชรเมืองย่า จับสวยแล้วล็อก แย่
สุพลอินตยศครับผู้ชี้ขาดบนเวที
แดงไปชกทรงนี้แหม่เดินช้าไปนิดนะพี่ป่านะ
มวยมาถึงตรงนี้นี่ถ้าสถานการณ์ของทางด้านม้าศึก
ถ้าในเจาะไม่ได้ตีไม่ได้เนี่ยเห็นทีจะลำบากครับ
อยู่นอกมีสะดุ้งเล็กน้อยไงโดนเจาะยาง เข้าไปนี่น้ำเงิน น่า เป็นห่วงเลย
นี่แหละครับมวยแทงได้หรือเปล่า
ศอกสลับเสริมไปเรื่อยครับม้าศึก
ยันแล้วฟันยันแล้วฟันไปเรื่อยครับ
ลูกนี้สวยลูกนี้สวยงาม เริ่มตื่นเต้น

จังหวะยืดแข้งแบบนี้แดงโต้ไม่ทัน
โดนหันล่างอีกแล้วแผลเก่าตลอด
ซ้ำที่เดิมมาอีกแล้ว

เน้นมีหมัดสลับให้กังวลเล็กน้อยครับ
ม้าศึกเล็กนี่พยายามยอดีดดีดแข้งขวาเหมือนกัน
มามาเน้นที่แข้งขวาแล้วครับ
เจอซ้ายอ้าวเสียหลัก

รถโหลดไปเจอกับรถยกสูงก็แบบนี้
ชรเมืองย่า ออกลีลาออกลีลา ตัดล่างเจอแข้งขวาสวนคืน

มาศึก อย่าหน้าหยีอย่าหน้าเหยนะครับ

เอาละต้องเสริมหัวใจสิงห์แข้งขวาคอยสาด
หมัดขวาคอยต่อยและแข้งขวาคอยเตะว่าไปเรื่อยครับมาสวยงามลูกนี้ดับ เกม แม่ หมดยกที่สาม ครับภาพช้าของมวยรองคู่เอกเรายก
ที่สามที่ผ่านมานะครับ ทางด้านม้าศึกเล็กนี่ขย่มเดินเข้าหาเลยโดนเตะขาเข้าไป ครับ โอ้โหตีเข่าในครับ
เหลี่ยมครับพลิกเพชรเมืองย่าเสียหลักล้ม
ลงไปนอนครับ เพชรเมืองย่านี่โอ้โหโดนเกี่ยวขาก็ล้มลงไปนอนครับ อ่า ที่ พยายามขู่น้องเดิน มา
เตะใหญ่เลยนะน้องกลัวไม่กลัว ครับหมาศึกนี่ยิ่งชกตัวยิ่งใหญ่นะ

เชียร์มวยตัวใหญ่ภรรยาที่บ้านไม่ด่านะ

ชมกันต่อครับยกที่สี่สถานการณ์นี้เข้มข้นแล้ว
จะวางแผนการชกยังไงแข้งขวาออกได้หรือเปล่า
ถ้าเดินช้าแบบนี้ครับเพชรเมืองย่านี่หันล่างอย่างเดียวเลย
ยางจะแตกยางจะแฟบหรือเปล่าเท่านั้นเองนะครับตอนนี้
ต้องลุ้นวงในด้วยครับม้าศึกเล็กอบตกัมพีแดงได้ใหญ่ได้น้ำหนัก

ตีนซ้ายโอ้โหขวาคืนมาตุ้มตุ้มเลย ล็อกในกระดูกกระเดี่ยวนี่
ชั่วโมงบินนี่น้ำเงินนะครับเพชรเมืองย่า
นี่ตีประคองตีเอาเหลี่ยมไปก่อน
ต้องเปิดเกมตลอดนะครับม้าศึกเล็ก
น้ำเงินนี่ไม่ให้เข้าใกล้เลยโอ้โหหันล่างน่ากลัวมาก

ใจสิงห์เดินไวอีกนิดนึงนะ
อืมโอ้น่ากลัวเลยล่ะพี่ ปา จะ เป็นเรื่องได้อาจจะเป็นข่าวว่า
พลิกล็อกและยอดมวยไทยรัฐ
นี้เดินช้าน้ำเงินไม่กลัวไง ติดในแต่
ว่าอย่ายุบนะแค่เหี่ยวให้

ไม่ตีสูงด้วยเพชรเมืองย่า
ตีจุดเดิมเลยเดินเดิน

แต่มันออกไปเรื่อยนะมันมันไม่นิ่งเป็นเป้าเฉยนะ
แต่หัวใจนี่อย่างน้อยใช้ได้แน่นอน
แหลมไหมแหลมไหมแดงแหลมไหม

เอาทำปฏิปต่อได้หรือเปล่าครับ
มันต้องต่อเนื่องมันต้องต้องต่อเนื่อง

ทีมงานยังสั่งเดินนะเสียงเฮเริ่มแรง

รุ่นน้องเจอเจาะยาง
เจอหมัดขยับเดินท้อไม่ได้

แยกเขี้ยวหรือเปล่าม้าศึกเล็ก

ดู
ยังไม่ไปติด สาดไปเรื่อย โอ้โหแข้งนี้เต็ม
ขยับเดินมาศึกแข้งขวาเตะหยุดไหม

โต้มาโต้คืนต้องขยันเร็วกว่านี้ด้วยแล้วครับม้าศึกเล็ก
โต้ทุกดอกโต้ทุกเม็ดครับเดินตลอดม้าศึกเล็ก
นี่รอเชียร์อยู่นะมาศึกมาเข่าลอยลูกนี้สวยงาม
เข่าลอยเข่า ลอย มาไม่มามาไม่มาหมด
หมดยกที่สี่ ว่ากันยกสุด
ครับมวยรองคู่เอกของเรานะครับผ่านไปแล้วครับสี่ยก
นี่ภาพช้ายกที่สี่ โอ้ทางด้านเพชรเมืองย่าครับ
ตีเน้นหน้าขาแต่โดนทางด้านม้าศึกเล็กนี่หักเหลี่ยมครับ ครับ

โอ้โหหมาเหล็กนี่กระโดดเข่าลอยถึงยอดอกเลยครับ

ต็ม โอ้บรรยากาศในเวทีวันนี้นี่อึ้งเหลือเกินนะครับ
ต้องบอกว่าสถานการณ์ตอนนี้ยังห้าสิบห้าสิบอยู่นะครับ

ผู้ไม่ประสงค์ออกนามบนล็อกให้อีกสองหมื่นบาทด้วย
ยาดีหรือเปล่าหรือยาชาเดี๋ยวก็รู้
เดินทำได้ดีแต่ถ้าไม่เดินอาจจะเป็นเรื่องได้นะ
เจ้าม้าศึกแข้งขวานำชัยหรือไม่
เพชรเมืองย่าขยับแทงด้วยขวา
เบียดกันไปเบียดกันมา
จากเดินมาเป็นตั้งรับจากเดินมาเป็นตั้งรับ

มัน สลับไปเรื่อยครับเพชรเมืองย่า
ความใหญ่นี่มันสร้างความลำบากใจ ให้น้ำเงินหรือเป ล่า มียา
มียามาสามหมื่นต้องขยันหน่อยละ
สามกำปั้นน่ะ

ใครทำได้ดีเอาไปชัยชนะ
จับสวยจับจับแล้วไม่ตี

สำคัญมากนะในช่วงสองนาทีที่เหลือ
มันต้องเอาทุกสิ่งทุกอย่างมาประมวลรวมกันเลยนะครับ

รุ่นน้องแดงได้เปรียบน้ำหนักสองปอนด์

แต่ต้นเจาะยางนี่ดูสวยเลย
แดงไม่แลกแล้ว มันโต้คืน

โอ้โห ลูกนี้หรือเปล่าเสียหายหรือเปล่าคุณผู้ชม

ต้องขยับต้องพยายามต่อยังไม่หมดเวลา

วงการมวยเขาถือพี่ป่าเรื่องแบบนี้เขาถือนะ เบียดกันไป
ศึกเล็ก
ช่วงปลายยกครับอีกหนึ่งนาทีขยับแล้ว
ตีนซ้ายออกมาโอ้โหซ้ายขวา
แม่มวยเวลากาดหลวมเวลาคู่ต่อสู้หลวมแบบนี้ครับ
อะไรก็ดูน่ารักไปหมดเลย
ซ้ายก็ได้ขวาน่ารักด้วย
เนี่ยมวยมันก็อย่างนี้เวลาทำคะแนนนำมาแล้วเนี่ยออกอะไรมันก็สวย
ดูดีไปหมดเลยนะ อ่าสวยไปหมดเลย

พูดถูกพูดออกไปก็ว่าผิดเนี่ยเหมือนมวยเนี่ยนะ

เดี๋ยวเราติดตามมวยคู่เอกนะครับการกับก้องธรณีหรือเจ้าโขนนะ
สองคู่ที่ผ่านมานะพยัคฆ์ศูนย์กีฬาบ่อพลับชนะคะแนนเพชรหัวหินปอเพชรไข่แก้ว
เพชรใหม่สอนรงศักดิ์ชนะคะแนนเพชรชัยยาสิทธิพันตู่
นี่รองคู่เอกครับม้าศึกเล็กกับเพชรเมืองย่าวันนี้เพชรมากันเยอะเลย
ผู้ชนะ มาศึกเล็กอบตกัมพีชนะคะแนนเพชรเมืองย่าสุดสาครมวยไทยยิม
แม่วันนี้แดงเข้าวินนี่สามคู่ติดแล้วครับเดี๋ยวเราพักกันสักครู่ครับ